อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจมากก็คือหลังจากที่มีกระแสดราม่า
ไม่ต่อสัญญากับนาดาวเนี่ยสำหรับน้องเจมส์ธีรดลหรือว่าเจมมี่เจมส์เนี่ย
หล่อคนนี้เนี่ยนะล่าสุดคอนเฟิร์มนะคะสังกัดใหม่ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะแค่เป็นสัญญายืมตัวนะแต่ตอนนี้ค่ะมาแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
แล้วก็ยังคุยกับเพื่อนนาดาวได้หรือเปล่าอะไรยังไงสัญญาเนี่ยกี่ปี

น่าจะมีเต้นงานแสดงไม่ทิ้งครับ เพื่อนที่อยู่ที่อยู่โฟโนล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงมันที่จริงแล้วมันมันเหมือนเดิมครับความ

งานที่เราทำไปไปงานฝรั่งเศสเราได้ผมได้ไปดูแฟนโชว์ทางชาแนล
ว้าวนี่คือน้องเจมส์นี่แบบเสน่ห์แรงขึ้นเรื่อยล่ะคุณ

ผลงานเรื่องแฟชั่นแฟชั่นการแต่งตัวของเขานี่ก็แบบโอ้โหน่าจับตามอง
คือเขาแต่งตัวดีแล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากเลย
ฟนคลับนี่เกลียวกราวกรี๊ดกราดนะคะคุณ
คือจะบอกว่าเจมส์เนี่ยนะกลายเป็นแฟชั่นไอคอนคนใหม่ในบ้านเราไปแล้วนะคะ
ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมว่าเขาไปร่วมงานแฟชั่นของรีวายด้วย